ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะเครื่องบินของสายการบินนกแอร์ระบบลงขัดข้อง
หลังจากบินขึ้นจากท่ากาศยานแม่สอดจังหวัดตากไปได้ประมาณสิบนาทีเท่านั้นเอง
ทำให้นักบินต้องนำเครื่องบินบินกลับไปที่ท่ากาศยานแม่สอดทันทีค่ะ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม เครื่องบินโดยสารของสายการบินนกแอร์
ก็ต้องบินกลับทันทีเนื่องจากระบบลมขัดข้อง
นายราเชนสุวรรณโชคสกุล รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก
ซึ่งก็โดยสารไปในเที่ยวบินลำดังกล่าวด้วยนะคะก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าระหว่างที่ขึ้นเครื่องบินไปได้สักประมาณแค่สิบนาที
ได้ยินเสียงดังเลยนะคะเสียงดังกึกกล้องในห้องผู้โดยสาร
ผู้โดยสารตกใจบางรายถึงขั้นร้องลั่นกันเลย
นักบินประกาศให้ผู้โดยสารทุกคนรัดเข็มขัดนิรภัย
แล้วก็นำเครื่องบินกลับไปลงที่ท่ากาศยานแม่สอดได้อย่างปลอดภัย
หลังจากนั้นผู้โดยสารก็เลื่อนตัวไปเที่ยวบินลำใหม่นะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ท่ากาศยานแม่สอดก็แจ้งว่าระบบลมที่ขัดข้อง
ไม่ได้กระทบต่อการบินแต่ที่ต้องบินกลับเพราะว่าเสียงเสียงมันดังค่ะ
เสียงมันไปรบกวนผู้โดยสารแล้วก็เป็นอันตรายต่อหู
ซึ่งการบินลงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการบินลงจอดแบบฉุกเฉินอะไรนะคะ
สาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวสายการบินนกแอร์จะออกมาชี้แจงเพิ่มเติมนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้เขายังไม่ได้ชี้แจงอะไรมาค่ะ